หลังจากเรื่องกบก็ต้องมาดูเรื่องของคนนี่แหละค่ะโอ้โห
ตอนแรกนะก็นึกว่าทะเลาะกันจนถึงขั้นปืนลั่น

ลกๆคือที่อุดรธานีนะคะมันมีเหตุการณ์ที่
ตอนแรกเนี่ยเขานึกว่าเอ๊ะมันเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้แล้วเขาก็เลยถูกไฟคลอกหรือเปล่าไป
ไปมาอ้าวที่หัวมีสภาพโดนยิงด้วย
ไล่สอบถามกันไปป้าของคนตายบอกว่า
ทะเลาะกับอดีตสามีเอาปืนมาขู่ยื้อแย่งกัน

แต่พอไปคุยกับสามีเอ้าหนังคนละม้วนอีก
ตกลงเรื่องนี้มันเป็นยังไงมายังไงกันแน่ติดตามจากรายงานเลยค่ะ คืนวันที่แปดธันวาคมตำรวจสภ.ชัยบาลอุดรธานีรับแจ้งเหตุฆ่ากันที่กระท่อมนาท้ายหมู่บ้านวังงามพัฒนาตำบลคำเลาะ
อำเภอชัยวาน ที่นั่นพบร่างภูเยี่ยมจันสมรสุขวัย สี่สิบห้า ปี ถูกเผาไหม้เกือบทั้งตัว และมีร่องรอยถูกยิงใบหน้าสองนัด จึงส่งศพผ่าพิสูจน์หาหลักฐาน ทีมสืบไล่สอบพยานหาเบาะแส ตั้งตุ๊กตาคนร้ายไว้สองคนด้วยกัน
คือนายสองเมืองจัญญาโนวัยห้าสิบสองปี
กับนางสาวปลียาดีจันเหนือวัยห้าสิบหกปี
อดีตสามีพันรยาที่เพิ่งเลิกลากัน

ด้วยไม่ใช่นักฆ่ามืออาชีพ

สุดท้ายปรียาก็ยอมรับสารภาพ
ว่าเป็นคนฆ่าเผาอำพรางกับมือ
อ้างว่าเธอกับอดีตสามีทะเลาะกัน
จึงเอาปืนขึ้นมาขู่จนปืนลั่นไปถูกหลาน
ด้วยความกลัวความผิดจึงจุดไฟเผาอำพราง
แต่ถ้าว่าคำให้การของปรียา
ขัดแย้งกับคนเป็นสามีที่บอกว่า

ยืนยันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
สุดท้ายตำรวจให้ทั้งคู่มาพบกัน

ปลียาเอ่ยปากขอโทษอดีตสามี
ที่ลากเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์
ขณะที่นายสองเมืองก็ให้อภัย
โผล่เข้าสวมกอดภรรยาแล้วปลอบใจ

จะรอจนกว่าจะพ้นโทษทัน
ให้อภัยกันบ่ครับ ผมบ่เคยนี่แกเสียดอก พ้นโทษออกมาพี่แก่นจะ

บ่ครับ ครับผมจะอยู่เฮียนรอคนนะครับ อ๋อยังหักเมียอยู่เนาะ ครับ บอกว่าบ่ต้องห่วงจะเบิ่งลูกว่ะ
ลูกให้มันสบายใจให้มันเห็น ขอโทษเพิ่นนะครับที่ว่าไปให้การว่าเพิ่นร่วมด้วยนะขอโทษเพิ่นนะ
รู้เท่าไม่ถึงการณ์ มันเป็นไปแล้วก็ต้องยอมรับ

อดีตสามีทำกินบนที่นา
แต่ถ้าว่าหลานชายออกมารับหน้าแทน

ทำให้ตนเองโกรธชักปืนออกมาขู่
จนปืนลั่นใส่กลางแสกหน้า

แล้วราดน้ำมันเบนซินจุดไฟเผา

ขอย้ำว่าไม่ได้ตั้งใจยิง
ก็เลยศูนย์ตัวบันศูนย์ก็เลย

คิดว่าเป็นของเล่นอิหยังสิล่ะ

อยากขอโทษเพิ่นนั่นล่ะ

ตำรวจคุมตัวปริยาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
เร่งสรุปสำนวนส่งฟ้องไปตามขั้นตอน
คดีนี้สร้างความเศร้าใจให้กับญาติพี่น้อง
เพราะทั้งคนก่อเหตุและคนตาย
เป็นญาติสนิทที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน
แต่สุดท้ายก็มาเกิดเหตุไม่คาดฝัน